สวัสดีค่ะช่วงนี้เนี่ยฝนตกพรำๆดิฉันก็ใส่ชุดดำมาจับอึ่งนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่อึ่งอ่างออกมากินแมงเม่าเราก็จะกินอึ่งกันต่อไปค่ะเชื่อว่าน่าจะเป็นเมนูโปรดของใครหลายคน
พูดก็พูดไปนะคะวันนี้เนี่ยทางตอนบนรวมถึงทางตอนกลางของประเทศเนี่ยฝนน้อยแต่ต้องระวังช่วงไหนคุณผู้ชมมาดูจากแผนที่ดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยาตอนล่างของประเทศโดยเฉพาะภาคใต้นะคะภาคใต้ตอนล่างวันนี้จะเจอฝนหนักหน่อยโดยเฉพาะวันที่ห้าและวันที่หกนะคะวันนี้ต้องเฝ้าระวังให้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ
ปัจจัยหลักๆก็มาจากเรื่องของกระแสลมนั่นแหละค่ะมาจากทางที่ตะวันตกเฉียงใต้กำลังจะเบาลงหน่อยนะคะแต่ก็ยังมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดขึ้นมาอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นแถบภาคตะวันออกภาคกลางภาคใต้จะเจอฝนหนักหน่อยในวันที่ห้าและวันที่หกนะคะกลุ่มฝนจะสังเกตว่ากระจายไปทั่วประเทศแต่จะหนักบริเวณภาคใต้นั่นเองนะคะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิความร้อนวันนี้นะคะคุณผู้ชมสังเกตตัวเลขนะคะยังอยู่ที่ประมาณกลางๆสามสิบกลางๆกรุงเทพมหานครสามสิบหกเชียงใหม่สามสิบห้าองศาเซลเซียสภาคอีสานก็สามสิบสี่โดยประมาณนั่นเองนะคะ
ภาพรวมวันนี้เป็นอย่างไรตรวจสอบกันดีกว่านะคะภาพรวมแล้วภาคเหนือนะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะคะเชียงใหม่เพชรบูรณ์นั้นก็มีโอกาสเกิดฝนนะคะ
ส่วนภาคอีสานฝนฟ้าคะนองเท่าๆกันเลยค่ะวันนี้ฝนตกน้อยหน่อยนะคะถ้าเทียบกับเมื่อวานแล้วปริมาณจังหวัดในแต่ละภาคในแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนเมื่อวานนี้
ส่วนวันนี้ภาคกลางมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่เช่นเดียวกันส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตอนกลางของภาคที่จะเจอฝนฟ้าคะนองนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกค่ะวันนี้ก็มีโอกาสเกิดฝนมากหน่อยนะคะแถบจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดส่วนคลื่นนั้นจะสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้เจอฝนหนักถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสเฝ้าระวังกันด้วยคลื่นสูงหนึ่งเมตรบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรนะคะ
ส่วนฝั่งอันดามันฝนเบาลงหน่อยนะคะอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
พังงาภูเก็ตกระบีตรังและสตูนเฝ้าระวังกันด้วยนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครวันนี้มีฝนเพียงร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ
ก็ต้องจับตาดูนะคะว่าพื้นที่ไหนที่จะมีฝนตก
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขตจตุจักรก็มีเมฆครึ้มมาแล้วนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนเย็นเรามาตรวจสอบสภาพกันอีกทีเพราะว่าตอนเช้านี้นะคะจะต้องไปจับอึ่งมาทำอาหารให้ทั้งพิธีกรทั้งสามท่านทานกันแล้วลากันก่อนสวัสดีค่ะ

สิ วิบวิบอยู่นะ กระสือมาจับอึ่งกิน

เขาบอกไปย่างก็ได้ต้มแซ่บก็ได้แต่ว่าเมนูพวกนี้ดิฉันขอบาย

ลองกินดูขอบคุณคุณสุภานีด้วยนะครับ